วันนี้เนี่ยเมืองไทย น่าจะมีป้ายบอกว่าอย่าปล่อยให้สารพิษอันตราย ทำร้ายลูกหลานเรา
คนรุ่นผมเนี่ยอยู่ไม่นานก็ไม่อยู่แล้วครับ สารพิษมันทำอะไรไม่ได้มากแล้ว
แต่ว่าลูกหลานเราในอนาคต เจอปัญหาเรื่องสุขภาพ แน่นอนเลยครับ
เรื่องของสารพิษสามตัว วันนี้มันเดินทางมา
ถึงจุดที่เป็นจุดดุเดือดอีกแล้วครับ ท่านลองดูหัวข่าว
หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ แบนสามสารพิษ ถึงจุดเดือด
ขู่ฆ่าแกนนำต้าน อีกฉบับบอกว่าโดนขู่เอาชีวิต
สองคณะกรรมการแบนสารพิษ คนที่ติดตามข่าวนี้มาตลอด

คงเข้าใจเรื่องราวของสารพิษสามตัวนี้แล้วไม่ต้องอธิบาย
แต่ที่เป็นข่าวขึ้นมาวันนี้ มันโชว์ให้เห็นถึงผลประโยชน์
อันมหาศาลของพ่อค้านำเข้าสารพิษ ที่แผ่อิทธิพล เหนือข้าราชการ
เหนือคณะกรรมการบางคน แล้วมันทำให้แก้ปัญหาไม่ได้
เอาเถอะนั่นพอเข้าใจได้ว่า คุณเสียผลประโยชน์ คุณจึงต้องดิ้นรน
แต่ว่ามันถึงขั้นที่จะขู่ฆ่าเอาชีวิตกับคนที่เขาออกมาให้ข้อมูล
กับคนที่เขาออกมาต่อต้านในเชิงวิชาการ มากไปครับ
ข่าววันนี้มาจาก คุณหมอ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธะ
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ของโรงพยาบาลจุฬา
เป็นหมอที่ออกมาต่อสู้ให้ข้อมูล ให้ประชาชน เข้าใจถึงปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ท่านไปประชุมกรรมาธิการชุดหนึ่ง ที่สภาตั้งขึ้นมาในฐานะเป็นหนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญ
แล้วเมื่อประธานบอกว่าหมอ นักวิชาการออกมาถูกขู่ฆ่า ท่านก็ยอมรับว่าเป็นจริง
ขอคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุธาหน่อยครับสวัสดีฮะคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ครับ
มันมันมาถึงขั้นจะ จะจะขู่ฆ่ากันแล้วเหรอครับ
ครับ จริงๆแล้วกระบวนการข่มขู่ ไม่ได้เพิ่งมาเป็น เมื่อเร็วๆนี้นะครับ จริง ครับ
มีตั้งแต่ ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประมาณตั้งแต่เดือนพฤษภาคม จนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะครับ ครับ
แล้วก็กระบวนการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผมกับท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เป็นกรรมาธิการ
หรือว่า ครอบคลุมนักวิชาการ

หรือว่านักวิจัย แล้วก็เจ้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ด้วย
ครับ ครับ ครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้เอ่อ
ผมเรียนให้ทราบกลยุทธ์ของเขานะครับ
ก็คือการข่มขู่ว่าจะฟ้อง เอ่อหรือมีการ เอ่อ
เรียกร้องให้เปิดเผยความเป็นจริง ในข้อมูล ครับ ครับ
ซึ่งการเอ่อเรียกร้องให้เปิดเผยทางข้อมูลตรงนี้นะครับ
ลุกลามไปถึงขอข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ซึ่งทางกระทรวงก็ได้แจ้งให้ประชาชนรับทราบ
ว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับทั้งเกษตรกร
และไม่ใช่เกษตรกรที่เกี่ยวเนื่องกับสารเคมี
ฆ่าย่าฆ่าแมลง แต่ละปีหกร้อยราย
ในปีนี้นะครับจนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคม ก็ประมาณ สี่ร้อย ราย
ครับ ก็มีการเรียกร้อง ให้ทางสปสช แล้วก็ กล่าวอ้างว่า
ข้อมูลเหล่านี้ไม่ตรงกับความเป็นจริง
ซึ่งทางสปสชก็ได้ มีการประชุมนะครับเมื่อวาน
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ได้แสดงว่า ครับ
ในการวินิจฉัยโรคนะครับของเราทั่วไป
ว่าจะเป็นอะไรนั้นก็จะต้องมีหลักฐานชัดเจน
แล้วก็จะมีการลงรหัสโรค คุณหมอฮะ
คุณหมอคุณหมอผมขัดจังหวะนิดเดียว
เข้าใจว่าคงมีปัญหามาจากการใช้สารพิษพวกนี้
แล้วมันทำให้ในที่สุดต้องถูกตัดขา
เอาอย่างนี้ครับระหว่างผลที่ได้คนที่ได้รับผลกระทบ
จากการบริโภค อะไรอะผักกับผลไม้
กับคนที่ใช้เอายาพวกนี้ไปฉีดพ่น
และตัวเองต้องเจอปัญหาเรื่องสุขภาพ
ถึงขั้นเสียชีวิตถึงขั้นต้องถูกตัดขาเนี่ย

จริงแล้วนี่พอกัน นะครับ พอกัน
แต่ว่าที่ที่ที่เห็นว่าตัดขานะครับแล้วก็เสียชีวิต
ตรงนั้นเนี่ยเป็นผลที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นมาสะสมทีละเล็กทีละน้อย ครับ
ถ้าคิดถึงจำนวนนะครับ มากกว่ามหาศาล ครับ มากกว่า มหาศาล

แตะ นะครับ เพราะว่าตัวเลขตรงนี้ก็คือตัวเลขคนที่เป็นมะเร็ง คนที่เป็นสมองเสื่อม ครับ ครับ
ครับ ครับ คนที่เป็นโรคพาร์กินสัน ก็มีความผิดปกติของไตครับ ฮะคุณ
คุณดำรงพิเดชบอกผมว่าไปเจอพระ พระเนี่ยเดินบิณฑบาตไปตามหญ้าผ่านตามคันนา
ไปเจอย่าไปเจอวัชพืชที่ถูกฉีดสารเนี่ย
เขาบอกว่าถึงขั้นเท้าเปื่อยถึงขั้น เป็นเกี่ยวกับโรคผิวหนังอย่างนั้นเลยเหรอครับ
อันนั้นเป็นเรื่องที่เราเจอกันทั่วไป แล้วก็มีเพื่อนผมนะครับ อืม
ซึ่งก็เป็นคุณหมอทางอายุรกรรม แล้วก็ไปออกหน่วยที่ต่างจังหวัด
ก็ไปเจอท่านพระธุดงค์ท่านหนึ่ง ก็ออกบิณฑบาตลักษณะแบบนี้นะครับ
มันถึงขั้น มันถึงขั้นทำร้ายเด็กในครรภ์ไหมที่เขาเขาเขาเอาข้อมูลมานี่จริงไหมกระบวนการครับ
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงครับ ข้อมูลตรงนี้เป็นการยืนยันข้อมูลที่เราได้รับทราบจากทางต่างประเทศนะคร ครับ
ในประเทศไทยเองทาง มหิดล ผมไม่กล่าวชื่อนะครับเดี๋ยวจะถูกข่มขู่ไปอีกคน
ก็มีการศึกษาในพื้นที่ ก็พบว่านะครับใน ผู้หญิงที่ตั้งท้อง ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณสัก ยี่สิบแปด อาทิตย์
แล้วก็ที่คลอดแล้วก็หลังคลอดสองเดือน ในปัสสาวะนั้นก็เต็มไปด้วยสารพาราควอตนะครับในปริมาณที่น่าตกใจ
อันนี้คือได้รับจากการฉีดการพ่นไม่ใช่ได้รับจากกินผักผลไม้
ทั้งสองอย่าง นะครับ เพราะว่าในขณะที่ท้องอ่อนๆนั้นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะไปทำ อาชีพเกษตรกรรม ครับ
แต่ณขณะที่ เอ่อ กำลังจะคลอด
หรือคลอดใหม่ๆนะครับ หรือว่าหลังจากนั้นสองเดือน ซึ่งก็ไม่ได้ออกไปในพื้นที่เกษตรกรรม
แล้วก็ยังพบสารเคมีนั้นอยู่
นะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบในคนในพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นเกษตรกร ครับ
ก็พบว่าได้รับสารเหล่านี้นะครับแล้วก็ปริมาณในปัสสาวะก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ครับ
แสดงว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นมีโอกาสที่จะรับสารเหล่านี้ปะปน
ครับ เข้ามาในน้ำหรือว่าในพืชผักผลไม้อาหารที่รับทานด้วย ครับ
คนที่เขาไม่เชื่อข้อมูลคุณหมอและข้อมูลเชิงวิชาการเนี่ย
เขาเอาอะไรมาหักล้างครับ
ประเด็นที่หักล้าง มีตั้งแต่ประการที่หนึ่งคือพูดเฉยๆว่าไม่เชื่อ

นะครับแต่ว่าข้อมูลในลักษณะตรงนี้นะครับเอ่อมันตรงกัน ในคณะที่ทำการศึกษาจากมหาวิทยาลัย
หลายแห่ง แล้ว ก็ในที่เดียวกันหรือต่างที่กันอืม อืมอืม
และรายงานที่ผมได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่
เป็นรายงานที่ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศ
แล้วก็มีคณะผู้วิจัยนะครับที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ครับ
ก็ยืนยัน ตรวจครับ ฮะ เอา
เอาอย่างนี้คุณหมอคุณหมอคิดว่านายกและผู้บริหารประเทศ
เชื่อข้อมูลที่คุณหมอนำเสนอ
หรือเชื่อข้อมูลที่บริษัท ค้าขายสารพิษเอามาหักล้าง
ผมคิดว่าพวกเราทุกคนนะครับที่ที่ได้เห็นสถานการณ์ขณะนี้
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สันทัดกับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างก็ตาม
ตรงนี้ไม่ต้องอาศัยความรู้ทางวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ แล้วผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีความฉลาดหลักแหลม
นะครับที่แสดงให้คนไทยเราเห็นตลอดมา
ครับ ผมคิดว่าท่านคง ต้องทราบ นะครับความจริงเหล่านี้ ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายคุณหมอเวลาน้อยไปหน่อย
วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาจะมีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ วัตถุอันตราย
ประหลัดกระทรวงที่นั่งเป็นประธานเนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเอง
คุณหมอมีความหวังกับตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมติคณะกรรมการวัตถุอันตราย

ไม่ได้พิจารณาเรื่องอันตรายต่อชีวิต
หรืออันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหลักอืม
เพราะฉะนั้นจะอยู่ในสังกัดของกระทรวงเดียวกัน

จะมี คำแนะนำ หรือว่าคำสั่ง มาจาก เบื้องบน
นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ตัวแทนของทางสาธารณสุขเอง
ซึ่งก็มีเพียงสี่หรือห้าคนเท่า
ครับ นะครับผมไม่คิดว่า กรรมการวัตถุอันตราย
อย่างที่มีท่านนักร้องคุณแอดคาราบาลได้ร้อง
ฮ่าฮ่า ใช่ ครับ นะครับก็ควร จะยุบเถอะ
ครับขอขอให้กำลังใจคุณหมอนะฮะ
ต่อสู้เพื่อลูกหลานเรา
ครับ ครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะคุณหมอฮะขอบคุณครับ
นี่คือคุณหมอศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
อย่าทำร้ายลูกหลานเรา

ฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอที่มาให้ข้อมูล
ส่วนเรื่องที่จะขู่ฆ่ากันนั้นเนี่ย
ต้องตามดูกันต่อไปว่า เรื่องนี้จะจบยังไง
สุดท้ายขึ้นมานายกรัฐมนตรีคิดยังไงกับเรื่องนี้
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณ น้ำแข็งครับ ครับ

เรื่องนี้นี่เอาจริงนะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว
พี่น้องเกษตรกรอย่างเราๆทุกคนก็รอติดตามข่าวสารนี้อยู่นะคะ ฮะ

เพราะว่าเดี๋ยว เก้า ตุลาคมนี้ก็ต้องรอดูท่าทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรด้วยนะคะ